เหตุการณ์นี้ เรื่องนี้อยู่ด้วยกันให้จบข่าวนะคะ
เพราะว่ามันมีประเด็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคนคนนี้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขานายชยันสกุลวรพัฒน์อายุสิบหก
เป็นออทิสติกนะคะถูกยิงตายอยู่ข้างทาง
แต่มันมีประเด็นหลายเรื่องค่อยดูว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
คือตำรวจภูทรทุ่งช้างค่ะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ที่ถนนในหมู่บ้านปางแก่ตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน
อย่างที่บอกไปผู้เสียชีวิตคือนายชยันสกุลวรพัฒน์อายุสิบหก
เป็นออทิสติกด้วยนะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ได้ข้อมูลมาแบบนี้สองทุ่มเจ็ดพฤษภาคม
นายชะยันถูกปืนลูกซองยิงที่ลำตัวหนึ่งนัด แล้วก็พยายามจะเดินกลับบ้าน
ไปหาพ่อ พ่อก็คือนายศักกะกิติรุ่งอรุณ
พยายามจะนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่นายชยันเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
พ่อก็เลยไม่ไปโรงพยาบาลกลับรถเอาร่างลูกชายกลับบ้าน
แล้วค่อยแจ้งตำรวจ จากการชนะสูตรเบื้องต้น
มีรอยกระสุนปืนถูกยิงที่ลำตัวจากด้านหลังนะคะ
โดนยิงจากด้านหลังแล้วทะลุออกหน้าอก
เดี๋ยวค่อยดูด้วยกันอันนี้มีการตั้งข้อคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อ
ตกลงแล้วทำไมถึงไม่พาลูกไปให้ถึงโรงพยาบาล
จะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วถึงแม้ว่าเสียชีวิตระหว่างทาง
ก็ควรจะไปให้ถึงทำไมถึงกลับรถ
พากลับบ้านไปก่อนแล้วค่อยแจ้งตำรวจค่ะทีนี้ค่ะ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มนะคะ วันนี้เราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ทีมข่าวของเราไปที่หมู่บ้านปางแก่หมู่เจ็ดตำบลทุ่งช้าง
อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านคือบ้านเขาอยู่บนดอยนะคะ
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุที่ผู้ตายถูกยิงอะค่ะ
อยู่ริมถนนแล้วกลางหมู่บ้านเลยช่วงเกิดเหตุสองทุ่ม
สองทุ่มไม่ได้ดึกมากแต่อาจจะเป็นพื้นที่บนดอยอะค่ะ
ไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์แม้แต่คนเดียว
มีแค่ชาวบ้านบางคนที่ได้ยินเสียงปืนนะคะนฤทธิ์ทีมข่าวของเรา
ก็เลยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่านายชะยันผู้ตายเนี่ยเป็นออทิสติกก็เป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ
ชอบเดินอยู่ริมถนนเดินริมถนนทุกวัน
แต่เป็นเด็กที่พ่อแม่ไม่ค่อยใส่ใจเพราะเป็นลูกเลี้ยง
มาเลี้ยงตั้งแต่สองขวบค่ะแล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพ่อเด็กแจ้งตำรวจ
ว่าลูกถูกยิงถูกยิงจากด้านหลังนัดหนึ่ง
ระหว่างที่ลูกกำลังเดินอยู่ริมถนนในหมู่บ้าน แล้วช่วงเกิดเหตุประมาณสองทุ่มเนี่ย
ชาวบ้านก็เริ่มปิดร้านปิดบ้านกันแล้วก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าถามจากพ่อเด็กอะค่ะ
พ่อเด็กเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังแบบนี้ หลังจากที่นายชยันโดนยิง
นายชายันโดนยิงกระสุนคือทะลุนะคะแต่พ่อเด็กบอกว่า
ลูกเนี่ยยังเดินไหว ลูกเดินไปขอความช่วยเหลือจากในโต้ง
เจ้าของร้านในหมู่บ้านห่างจากจุดที่โดนยิงร้อยเมตร
อันนี้โดนลูกซองยิงใช่ไหมคะ ลูกซองยิงคือจากชนะสูตรเบื้องต้นคือ
ยิงจากด้านหลังทะลุหน้าอกด้านหน้าโอ้โหแต่พ่อบอกว่าลูกชายเดินไหว
เดินไปขอความช่วยเหลือจากร้านค้าห่างจากจุดโดนยิงร้อยเมตรนะคะ
แล้วในโต้งเจ้าของร้านก็เลยพาลูก กลับไปที่บ้าน
ห่างจากร้านสามร้อยเมตร พอกลับไปถึงบ้านปุ๊บโอ้โห
พ่อเด็กเปิดประตูบ้านมาเห็นลูกชายโดนยิงเลือดท่วมตัว
ก็เอาตัวลูกชายเนี่ยขึ้นท้ายรถกระบะขับรถลงมาจากดอย
คุณผู้ชมคะสามสิบกิโลได้นะเพื่อไปโรงพยาบาลแล้วจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว
พ่อบอกว่าเห็นว่าลูกไม่หายใจ ก็เลยคิดว่าลูกน่าจะตายแล้ว ค่ะ
กลับรถเอาศพลูกขึ้นดอยกลับบ้าน ถูกต้อง อีกสามสิบกิโล
แล้วค่อยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
เขาอยู่ในบ้านแล้วก็คนที่ถูกยิงไปขอความช่วยเหลือ
ว่าผมถูกยิงแล้วช่วยพาผมไปหาพ่อหน่อย
แล้วเขาพาไปหาพ่อที่บ้านแล้วพ่อก็เลยส่งมาโรงพยาบาล
ปรากฏว่ามาไม่ทันโรงพยาบาลมาถึงกันทางเสียชีวิต
ก็เขาเป็นเด็กที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่แล้วก็ ขัดแย้งกับคนในหมู่บ้านบ่อยไหม
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรกับคนในหมู่บ้านผมก็ไม่รู้
เพราะว่าเรื่องไม่เคยมีเรื่องที่จะไปถึงเดือดร้อนไปถึงผู้ใหญ่บ้าน
อะไรไม่เคยมีเหมือนกัน ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่า
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะขอคุยกับพ่อหน่อย
ขอคุยกับพ่อเด็กหน่อย พาตัวพ่อไปที่สถานีตำรวจเลยนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าอยากคุยกับพ่อเพื่อจะหาเบาะแสของคนร้าย
ตอนเกิดเหตุก็เป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
แล้วมันก็ไม่มีใครเห็นจะหาพยานที่เห็นเหตุการณ์อะ
เป็นไปไม่ได้เลยยากมาก ทีนี้ค่ะตำรวจพาพ่อของผู้ตายอะนะคะ
ไปที่โรงพักแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืน
ก็เลยให้พ่อนอนพักที่โรงพักไปเลย
เพราะว่ากว่าจะกลับบ้านขึ้นดอยมันโอ้โหมันใช้เวลา
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อของเด็กอะค่ะหายตัวไปอ้าว หายตัวไป หายไปไหนก็ไม่รู้
คือตำรวจพาพ่อไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วกลางคืนแล้ว
งั้นไม่เป็นไรอย่าเพิ่งกลับบ้านเดินทางไกลเดี๋ยวขึ้นดงขึ้นดอย
นอนที่โรงพักก็แล้วกัน หายตัวไปไหนก็ไม่รู้ พ่อหายไป ค่ะ
นาริสทีมข่าวของเราค่ะก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่านายชายันผู้เสียชีวิตเนี่ยนะก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร
แต่เป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นออทิสติกด้วยนะคะ
แล้วก็ชอบเดินอยู่ริมถนนเป็นเด็กที่ก็ไปขโมยของเล็กเล็กน้อยน้อยอะ
แต่ก็ไม่ถึงจะแบบโอ้โหมีปัญหาอะไรกับใครจนถึงขั้นที่มายิงให้เด็กตายแบบนี้นะคะ คนเดินไปเรื่อยมาอย่างนี้ครับ เออเขาเป็นคนเป็นออทิสติกอะไรไหม ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาก
เวลาเราคุยเขาคุยรู้เรื่องนะครับ เออเออปกติเขาเป็นมีเคยมีเรื่องกับเด็กอะไรที่ไหนบ้างไหม ก็ไม่ไม่ค่อยครับ เออเขามีเพื่อนบ้างไหมน้องมีเพื่อน เออ เขาเขาเหรอครับ เขาไม่มีครับ นานๆเห็นครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เดิน เส้นทางนี้ตลอดเลยครับ เออ เพื่อนบ้านของผู้ตายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะก่อนที่นายชยันวัยสิบหกปีจะถูกยิงตายไม่กี่วัน
ได้ยินเสียงนายชะยันทะเลาะกับพ่อค่ะ ได้ยินเสียงทะเลาะกับพ่อเสียงดังมากอยู่ในบ้านนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงโยนก้อนหินขึ้นบนหลังคา

นายชะยันกับพ่อแม่ทะเลาะกันบ้าง
ด้วยความที่พ่อแม่เก็บนายชายันมาเลี้ยงตั้งแต่อายุสองขวบ
แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยไม่ค่อยดูแลอะไรมากนัก
นายชะยันก็เลยเหมือนกับเป็นเด็กที่ ขาดความรักอะค่ะ
ก็อาจจะไปขโมยของเพื่อนบ้านเล็กน้อย
แต่พ่อแม่เนี่ยปวดหัวแล้วก็เครียดกับพฤติกรรมของนายชะยัน
เพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องไปใช้หนี้ที่นายชะยันไปขโมย
นะคะ ใช่ค่ะสอง

ปกติเขาทะเลาะกันบ่อยไหม
คือปกติก็มีทะเลาะกันบ้างค่ะ
แต่ว่าคือผู้ตายเนี่ยเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน

เพราะพ่อแม่เขาชอบแบบชอบตีเขาแบบนี้
แล้วก็ผู้ตายนี่แบบชอบเล่ร่อนในหมู่บ้านอย่างนี้
ไม่เดินไปเดินมา

ก็เล่ร่อนไปเรื่อยค่ะ
คือคนเล่ร่อนนี้เขาก็ไม่นอนบ้านเขาก็นอนข้างถนนบ้างอันนี้อย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็มานอนบ้างมานอนบ้านที่เขาเนี่ยบางครั้งค่ะ

คือหนูก็ไม่เห็นค่ะแต่หนูได้ยินเสียงค่ะ
แบบว่าทะเลาะกันแบบยนก้อนหินใส่หลังคาแบบนี้ค่ะ

คือตอนที่หนูมาเห็นใช่ไหมคะก็คือเขาอะ
เหมือนกับว่าพ่อแม่เขาพาเขาไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็เหมือนกับเขาจะเสียเราก็เลยพากลับมา
แล้วพอหนูไปเห็นเขาก็นอนบนหลังรถค่ะ
นอนนิ่งจมกอง
ใช่ค่ะบนหลังรถค่ะ

อ้าวเขาพูดเลยเหรอ?

หนูก็ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมเขาถึงไม่เสียใจ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปเจอรถของพ่อค่ะ

เอาศพของลูกชายใส่รถกลับบ้านนะคะ
ก็ตำรวจเขายึดไปตรวจสอบนะคะ

ที่ตำรวจจะนำไปเพื่อตรวจสอบรายละเอียด
ตอนนี้รถคันนี้ไปจอดอยู่ที่สภ.ทุ่งช้างแล้ว
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปเห็นรถเนี่ยนะคะ

ยังมีผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวเปื้อนเลือดอยู่ท้ายรถ

นี่ค่ะสิ่งที่ทีมข่าวของเราเห็นนะคะ

คือวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพทุ่งช้าง
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
พยายามดูว่ามีกล้องวงจรปิดที่จุดไหนบ้างไหม

แล้วก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องคนใกล้ชิด

เพราะจะต้องหาข้อพิรุธต่างหลายอย่างมาก

คุณผู้ชมคิดเหมือนตำรวจไหมคะ
ตำรวจเขาสงสัยแบบนี้ค่ะ

ที่นายชะยันถูกปืนลูกซองยิง

กระสุนทะลุอกมาด้านหน้า
กระสุนปืนลูกซองมันกระจายนะคะ ใช่
แล้วยังมีแรงเดินไปขอความช่วยเหลือจากร้านขายของอะค่ะ

ยังมีแรงที่จากร้านขายของเดินไปบ้านอีกนะ
จากจุดที่โดนยิงเดินไปร้านขายของสักประมาณร้อยเมตร
จากร้านขายของเดินกลับบ้านไปอีกประมาณสักสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะคะ
คือเอาจริงเกือบครึ่งกิโลนะคะนั่นน่ะ

คือแล้วผู้ตายอะค่ะ
เคยทะเลาะกับพ่อก่อนเกิดเหตุ
อันนี้แค่ตำรวจเขาตั้งข้อพิรุธเอาไว้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่า

ทำไมพ่อไม่นำลูกชายไปให้ถึงโรงพยาบาล
อุตส่าห์ขับรถตั้งไกลนะคะ
บ้านอยู่บนดอยขับรถเกือบสามสิบโลจะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้ว

เอาลูกชายกลับไปบ้านเฉยเลยแล้วก็ไปแจ้งตำรวจที่บ้าน
ต่อให้ลูกชายเสียชีวิตระหว่างทางก็ควรจะไปให้ถึงโรงพยาบาลหรือไม่
ตำรวจตั้งเอาไว้สามประเด็นแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายชายันวัยสิบหกคนนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าขอตั้งประเด็นเอาไว้แบบนี้
ผู้ตายอาจจะทะเลาะกับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ผู้ตายอาจจะไปขโมยของแล้วเป็นเรื่องของการล้างแค้นหรือเปล่า
หรือเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัว
ตอนนี้ตำรวจอายัดศพของนายชะยันวัยสิบหกคนนี้
เพื่อชนะสูตรเพิ่มที่โรงพยาบาลจังหวัดแพร่
แล้วก็ต้องเร่งไขปริศนาการตายในครั้งนี้ค่ะ